ดูนักกีฬาตัวจริงเมื่อลงแข่งแล้วเนี่ยเอ๊ะไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคได้ไปวิ่ง
หลังปล่อยตัวนักกีฬาน้องหมาเสื้อเขียววิ่งนำโด่งมาเป็นอันดับหนึ่ง
วิ่งด้วยความเร็วแล้วชะลอยกขาแล้วไปต่อ
มีเครื่องยกขา ต่อให้ปวดฉี่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการแข่งขันวิ่ง
จะบอกให้เลยนะเจ้าสุนัขตัวนี้ดูถูกคู่แข่งมากนะ
แบบโอ๊ยช้าเหรอฉี่ก่อนก็ได้ ฉี่รอ
ยกขาถี่รอแต่ไม่เป็นไร เจอพี่ด่างแซงไปเดี๋ยวแซงกลับได้
นี่ ไม่ธรรมดายอมแพ้ไม่ได้ถึงแม้จะปวดฉี่ก็ตาม สุดยอดเลย
วิ่งไปวิ่งไปโอ๊ยฉี่ก่อนได้ไหม

วิ่งไปฉี่ไปน่าดู

ใช่ แล้วยังไงรู้ไหมสุดท้ายตัวเองเข้าเป็นอันดับสอง แป๊บ

ถ้าไปถึงก่อนก็ฉี่ก่อนแล้ว